คุณผู้ชมคะวันนี้ที่วัดนาคปรกค่ะ
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณตัวสรรยูวงกระจ่าง
พระเอกและผู้กำกับละครชื่อดังนะคะ

มีคนดังจากหลายวงการและประชาชนไปร่วมไว้อาลัย

เมื่อเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
เจ้าพนักงานกระทรวงวัฒนธรรมอัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทาน
ประดิษฐานที่สาราเศรษฐีวัดนักปรกเขตภาษีเจริญ
สำหรับประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณตัวสรรยูวงกระจ่าง
ก่อนจะถึงเวลาในช่วงพระราชทานเพลิงศพ

ได้นิมนต์พระมหาวุฒิชัยวัชิระเมธี
หรือท่านววัชิระเมธีบรรยายธรรมต่อแขกที่มาร่วมงานค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการจัดการแสดงเพื่อเป็นการไว้อาลัย
ทั้งหมดสี่ชุดนะคะประกอบด้วยการขับร้องเพลงสถาบัน
จากเพื่อนพี่น้องชาวสวนกุหลาบประกอบไวโอลิน
การแสดงเดี่ยวแซ็กโซโฟนโดยคุณแตงภูสิทธิ์ไร้ทอง

อีกหนึ่งชุดคือการขับลำนำบทกวี
โดยอาจารย์นวรัฐพงภัยบูลศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสิน
ผ่านบทกวีชุดดาวสรรยูและขันสนอขลุย
โดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่ง ชาติ เออ
สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากล
พร้อมกับหนึ่งจักรวาลและโก้มิสเตอร์แซคแมนค่ะ
ส่วนชุดสุดท้ายคือการขับร้องเพลง
พักตรงนี้โดยคุณนันทิดาแก้วบัวสาย
และบันเลงดนตรีโดยคุณบอมสุธิศักดิ์สินเจริญค่ะ

ก็เปิดใจกับสื่อมวลชนอีกครั้งนะคะ
ก่อนจะเริ่มพิธีพระราชทานเพลิงศพ
โดยกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พร้อมกับเปิดเผยความรู้สึกว่ายังใจหาย
แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อกับชีวิต
แม้สามีจะจากไปก็เป็นการจากกันแค่กาย

ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ฝากจะพูดกับเขาทุกวันนะเขาพูดขับรถคนเดียวนี่ก็พูดพี่ตัว เป็นไงบ้าง
อยู่ไหนแล้วเนี่ยก็พูดไป
ตัวเองว่า เฮ้ยเรายังมีหนังหนัง เรายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ ก็ ก็ปล่อยปล่อย

ชาติถ้าน้ำตาจะไหลก็ไหลแล้วเดี๋ยวก็
ก็จะบอกกับตัวเองว่า สู้ก็บอก
มอค่ะว่าเราจากกันแค่ร่างกาย
หรืออาจจะไม่ได้มีลมหายใจของพี่ตัวแต่ว่า พี่ตัว อยู่กับพี่อยู่กับเราเสมอ
ในพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะมีแขกจากหลายแวด
มาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ ครับ อย่างบุคคลในวงการบันเทิง
ก็มีหลากหลายนะคะคุณอ๊อฟพงพัฒน์คุณแดงธัญญา
คุณนุ่นวรนุษย์คุณดี้นิติพงศ์คุณนกสินใจ

แล้วก็มีประชาชนก็มาร่วมงานนะคะมีกำลังใจอย่างล้นหลามค่ะ
ทางครอบครัววงกระจ่างได้จัดทำหนังสือประวัติของคุณตัวสรรยู
เป็นของที่ระลึกให้กับแขกที่ร่วมงานนะคะ
หนังสือก็จะประกอบด้วยเส้นทางชีวิตเรื่องราวตั้งแต่สมัยวัยเด็ก
เข้าวงการและจนประสบความสำเร็จส่วนอีกหนึ่งเล่มเป็นหนังสืออนุสร
ในงานพระราชทานเพลิงศพค่ะ ครับ ก็เชื่อว่าจะเป็นพระเอกในดวงใจของทุกคนไป
ตลอดการแล้วฮะสำหรับคุณสรรยูนะฮะ